ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ก็จะเป็นวันแรกนะครับ
ผู้มีรายได้น้อยในกรุงเทพมหานครและอีก หก จังหวัด
จะได้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจับจ่ายซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค
ก็ทำให้ร้านค้าหลายแห่งเตรียมสต๊อกสินค้า
เพราะก็คาดว่าจะมีคนมาจับจ่ายเพิ่มขึ้น
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ สต็อกสินค้าอุปโภคบริโภค ทั้งข้าวสารอาหารแห้ง และอาหารกระป๋อง จัดเรียงไว้ในเชลฟ์จำหน่ายสินค้าจนเต็ม เพื่อเตรียมไว้รองรับลูกค้าที่จะมาจับจ่ายในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เจ้าของร้าน เค แอนด์ ที ใกล้แฟลตดินแดงบอกว่า ปกติมีลูกค้ามาจับจ่ายซื้อของประมาณ หนึ่งพัน คนต่อวัน แต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม
คาดว่าจะมีลูกค้าซื้อของเพิ่มขึ้นร้อยละสิบ
เตรียมขยายเวลาเปิดปิดร้านจากปกติ เจ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา
เป็น หก นาฬิกาถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกาค่ะ
ตัวเครื่องเนี่ยมีอยู่ตัวเดียวนะฮะ
เราก็ยังไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะมากันเท่าไหร่
แต่คราวนี้เนี่ยผมก็คิดว่าในเมื่อมีหนึ่งเครื่อง
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าลูกค้าจะมาจำนวนเท่าไหร่
แล้วก็เตรียมพร้อมไว้ว่าเปิดจากปกติ
เราเปิดเจ็ดโมงเช้าเราก็จะเปิดสักหกโมง
เพื่อจะให้ยืดเวลานะฮะ
แล้วก็ปิดจากปกติแล้วสี่ทุ่มแล้วก็ปิดห้าทุ่ม
เพราะเราเผื่อจะรองรับว่าคน
คนไม่ทราบว่าจะมาเท่าไหร่เราก็จะขยายเวลานะฮะ

ส่วนสินค้าที่จำหน่ายภายในร้านทงฟ้าประชารัฐ
มีแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักตามท้องตลาดและตราสินค้าอื่น
เจ้าของร้านพิพัสโตย่านดินแดงบอกว่า
ลูกค้าที่มาซื้อของส่วนใหญ่จะไม่ค่อยดูยี่ห้อ

ทำให้ร้านค้าต้องสต๊อกสินค้าคละกันไป
แต่ก็เชื่อว่าจะเพียงพอต่อความต้องการ
จะเลือกตัวนั้น เหมือนอย่างเหมือนอย่างตอนหลังนี้ใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ที่ขายได้ก็ เอ่อมีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งบ้าง หรืออันเนี้ยก็คือหมายถึงว่า ครึ่งราคาอะไรพวกเนี้ยอันนั้นก็จะเขาจะนิยมเยอะ ร้านทองฟ้าประชารัฐ
แต่เจ้าของร้านก็กังวลว่าระบบอาจล่าช้าจากสัญญาณอินเทอร์เน็ต
วางแผนให้ลูกน้องคอยจัดคิวรูดบัตร
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหารอคิวนานและคนแออัดภายในร้าน
น่าจะ ให้ลูกน้องให้พนักงานเนี่ย มาดูคิวแล้วล่ะ
เรื่องคิวใครมาก่อนก็คงต้องเป็นตามคิวนะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะ มารุมมาตุ้มกัน นะครับ ครับก็จะ มันมันก็จะลำบากนะฮะ
ให้เสร็จก่อนวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมให้ได้ สามร้อย จุด
ล่าสุดติดตั้งไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อย จุด
และเตรียมรถโมบายเสริมหากพื้นที่ในเขตกรุงเทพมีปัญหาค่ะ
เราจะดูเสริมครับถ้าหากว่าการดำเนินการนั้นมีปัญหาจุดไหน
ทางกรมพัฒนกิจการค้าก็เตรียมเรื่องของรถโมบายออกมา
เช่นเดียวกับในต่างจังหวัด
แล้วก็ ขอติดตามดูนะครับว่าปัญหาเป็นอะไร
ถ้ายังไม่ทั่วถึงอย่างไร
อาจจะต้องมีการจัดกึ่งกิจกรรมนะครับ
เป็นการจัดสถานที่ขึ้นมาในบางแห่ง
แล้วก็เป็นจุดที่จะใช้บริการได้เสริมขึ้นมา
ซึ่งอาจจะสามารถทำได้ในกรุงเทพมหานครนะครับ
อันนี้ก็อยู่ระหว่างการหารือในเรื่องที่สามกันอยู่นะครับ
กระทรวงพาณิชย์ยังย้ำให้ร้านค้าจำหน่ายสินค้าตามที่กำหนด
หากจะจำหน่ายสินค้าที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการ

โดยให้แจ้งมายังกระทรวงพาณิชย์เพื่อพิจารณา
พร้อมกับเตือนร้านค้าไม่ให้แลกเป็นเงินสด
จำหน่ายสินค้าต้องห้ามเช่นสุราและบุรี
ในเขตกรุงเทพมหานครมีผู้ได้รับสิทธิ์ ห้าแสนห้าหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
มีร้านค้าสมัครเข้าร่วมโครงการ แปดร้อยสิบห้า ร้านค้า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน